ไปดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนเห็นภาพ แฟนเก่าของพี่บุ๋มปนัดดานะคุณติ๊งโน้ตนักแข่งรถเนี่ย
ลงภาพแชร์ภาพผ่านโซเชียลล่ะเขาก็เฮ้ยเก้าปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยรักกัน
แต่มาตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ แล้วมันไม่ใช่ ล่าสุดค่ะคนเห็นแบบนี้หลายคนก็ตั้งคำถามแหละ
ยืนยันนะคะว่าแฟนทุกคนที่เลิกรากันไปรวมไปถึงหนุ่มกล้ามโตเอกเอกรินคนล่าสุดเนี่ย
จริงแล้วผมเองเนี่ยโชคดีมากเลยไม่ว่ากับจะเลิกกับใครก็ตามนะ
ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีกันมาจะไม่แบบเกลียดกันหรือแบบไม่มองหน้ากันไม่ใช่เลยค่ะ
อย่างติ๊งโน๊ตเองก็ยังมีเรื่องมาปรึกษากันอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะก็คือยังคุยกันอยู่
แล้วก็ยังบอกเออสบายดีนะคุณอะไรอย่างนี้ค่ะเหมือนกระทั่งคุณเอกอย่างนี้ที่คบกัน
กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเพราะว่าจริงแล้วบุ๋มว่ามันเป็นการพิสูจน์นิสัยบุ๋มอย่างประเภทหนึ่ง
หลายคนอาจจะมองว่าตอนเลิกกับแต่ละคนบุ๋มแรงหรือเปล่าบุ๋มอะไรหรือเปล่าบุ๋มทิศสูงหรือเปล่า
แต่มันเป็นการพิสูจน์ว่าถ้าบุ๋มนิสัยไม่ดีจริงเขาไม่มาคุยกับบุ๋มต่อหรอก
อ่าส่วนที่แม่บุ๋มบุกเขาใหญ่ไปเข้าป่าถ่ายรูปกับสิงสาราสัตว์
แล้วก็พยายามหาอะไรทำตลอดเวลาว่างค่ะ
เป็นเพราะว่าต้องการฝึกสมาธิทิ้งตัวเองจากมือถือนั่นเอง
จะได้ลดละเลิกสนใจเรื่องชาวบ้านเขาบ้างแล้วก็มาใส่ใจชีวิตตัวเอง
อันนี้แม่พูดเองนะไปฟังจ้า
ตอนนี้คือกลับมาเล่นกิจกรรมคือกลับมาถ่ายภาพ
มาถ่ายสัตว์ถ่ายนกโดยเฉพาะนก
ยากมาก

หลังเนี่ยจะลองสังเกตดูว่าบุ๋มจะเริ่มมาหากิจกรรมให้กับตัวเอง
เช่นมานั่งปักผ้าบ้างถ่ายนก

ที่ผ่านมาบุ๋มว่าพอเรามีมือถือเรามีโซเชียล
เนี่ยจิตเราใจเราความคิดเราไปอยู่กับเรื่องของชาวบ้านเยอะมาก
กลายเป็นว่าอ้าวแล้วเรื่องของเราเองอะ
แล้วชีวิตเราล่ะพลังงานชีวิตเราล่ะมันถดถอยเข้าไปทุกที
แล้วเราได้อะไรที่เรียนรู้ในแต่ละวัน

แต่เราไม่มีพัฒนาตัวเองอะไรเลย

ว่าพวกเราต้องห่างจากโทรศัพท์บ้าง
รู้เรื่องชาวบ้านเยอะแล้วมันพัฒนาสกิลชีวิตไม่ได้
ใช่แล้วเขาบอกว่าบางคนเนี่ยรู้เรื่องคนอื่น